ยังจำปรากฏการณ์ได้ไหมคะที่หลังจากที่มีการขายทุเรียนออนไลน์
อารีบาบาโอ้โห ล้นหลามขายดีมาก
เพราะฉะนั้นเป็นข่าวดีของชาวสวนยางแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่าตอนนี้อาลีบาบากำลังจะเข้าหารือกับกยทในสัปดาห์หน้า
ตั้งตลาดซื้อขายยางพาราออนไลน์แล้วนะคะ
โดยมีการตั้งเป้ายอดขายปีละไม่ต่ำกว่าสองแสนตันเลย
นายนกร ตักกะวิรพัฒน์ รองผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทย
หรือว่ากรยทก็เปิดเผยนะคะว่าบริษัทอาลีบาบาเนี่ยมาหารือ
เพื่อจะขอจัดตั้งตลาดซื้อขายยางพารา
แล้วก็ส่งมอบจริงผ่านระบบออนไลน์
โดยไม่ต้องผ่านตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าและพ่อค้าคนกลางค่ะ
ซึ่งก็ไปสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ซึ่งเบื้องต้นกรยทจะเป็นผู้การันตีคุณภาพ
โดยจะมีการคัดเลือกสถาบันเกษตรกรที่ผลิตยางพาราได้คุณภาพ
แล้วก็มีศักยภาพในการรวบรวมยางพาราได้ตามความต้องการสั่งซื้อ
ส่วนราคานั้นก็ต้องเป็นไปตามกลไกตลาดค่ะ
แต่ยังไงก็ตามสัปดาห์หน้าจะมีการลงรายละเอียดเรื่องสถานที่ตั้งตลาด
แล้วก็การจำแนกชนิดผลิตภัณฑ์ที่ผ่านธุรกิจของกยท.
ปริมาณการซื้อไม่ต่ำกว่า สองแสน ตันต่อปีนะคะ
โดยความร่วมมือกับอาลีบาบาน่าจะเป็นผลดีต่อยางพาราและราคา
เพราะว่ามีตลาดรองรับที่ชัดเจน
โดยเฉพาะตลาดจีนที่ถือว่าเป็นตลาดใหญ่ค่ะ
เชื่อว่าในระยะยาวน่าจะทำให้ราคายางของเรามีเสถียรภาพมากขึ้นด้วย